เอาละค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานี
หลังจากที่เราได้เห็นสีสันไปเยอะแล้ว
เรื่องของการถูกรางวัลถูกหวยไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขอย่างเดียว
เพราะว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อุดรเนี่ยนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อปีห้าห้า
ได้เงินคราวนั้นเนี่ยนะคุณ สี่สิบสอง ล้าน
แต่ว่าสุขกับการใช้เงินอยู่ได้เพียงสามเดือนค่ะก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ
แล้วก็พ่อแม่เสียชีวิต

ส่วนชาวบ้านก็เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นทุกขลาบนะคะ
ติดตามเรื่องราวชีวิตและก็รายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
วันนั้นพ่อกับแม่ก็ได้ขับรถมอไซค์ครับ
เพื่อที่จะไปกินข้าวกัน ก็ประสบอุบัติเหตุนะ
กับครอบครัวอื่นนะครับที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็อาจจะดีใจกันไปนะฮะ
หรือบางครอบครัวก็อาจจะ แตกแยกกัน
ทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะ

แต่สำหรับของครอบครัวของพวกผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับ
แต่สิ่งที่เสียใจที่สุดฮะคือการสูญเสียคุณพ่อและคุณแม่นะฮะ
นิติพัฒน์ฟักขาวยังจำเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียพ่อกับแม่ได้เป็นอย่างดี
เมื่อครั้งทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

ขณะกำลังออกไปรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัว
หลังถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่๑
งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพัน
ที่ขายไม่หมดแผงจำนวน สี่สิบสอง ล้านบาทได้เพียง สาม เดือนเท่านั้น
อดคล้องกับความเชื่อที่ว่าหากใครรับโชคลาภก้อนโตแล้วทุกขลาบจะตามมา
และตั้งแต่นั้นผู้คนในจังหวัดอุดรธานีที่ชอบเสี่ยงโชค
ทยอยถูกรางวัลที่หนึ่งกันแทบทุกงวดจนเป็นที่เรื่องลือกันทั้งประเทศ
ทุกวันนี้นิติพัฒน์ยังคงยึดอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตามรอยพ่อกับแม่ร่วมกับพี่น้องอีกสองคน
และพวกเขาก็รักใคร่ปรองดองกันช่วยเหลือกันตามคำสั่งสอน

ถึงพ่อกับแม่นะครับจะไม่ได้อยู่กับพวกผมสามคนสามพี่น้องครับ
แต่ผมสามคนก็จะรักกันนะครับจะดูแลกัน
เหมือนที่พ่อกับแม่ ดูแลพวกผมนะครับ
แล้วก็ไม่มีวันที่ลูกทั้งสามคนจะทะเลาะกัน จะไม่รักกันนะฮะ
ขอให้พ่อกับแม่ สบายใจได้แล้วก็อยู่ในภพภูมิ ที่ดี ที่มีความสุขนะครับ
ถ้าชาติหน้ามีจริงนะครับก็ขอให้พวกผมสามคนได้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่เหมือนเดิม
ครอบครัวฟักขาวต่างหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อและแม่ที่ล่วงลับ
รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยความเชื่อที่ว่า
หากสั่งสมบุญบารมีไว้มากๆโชคลาภต่างๆก็จะเกิดขึ้นเอง
พร้อมทั้งบอกว่าหากเลือกได้ระหว่างการถูกสลากรางวัลใหญ่กับชีวิตพ่อแม่
ขอเลือกที่จะอยู่กับพ่อแม่ที่คอยให้ความรักกำลังใจและคำปรึกษา
แก่พวกเขาทั้งสามคนพี่น้อง
และฝากเตือนผู้คนที่มีโชคเหมือนกับครอบครัว
หันมามองคนข้างหลังและควรเป็นผู้ให้
อย่ามัวหลงละเริงกับความสุขเพียงชั่วครู่
เพราะชีวิตนี้ช่างสั้นเหลือเกิน
แล้วสำหรับใครที่ ถูกวันที่หนึ่งก็พวกผมอยาก ฝากไว้ด้วย
ไว้หน่อยแล้วกันนะครับว่าอย่าลืมที่จะ คิดถึงคนข้างหลังนะครับ
คิดถึงครอบครัวตัวเองคิดถึง พ่อแม่ตัวเองด้วยนะครับ
ไม่ใช่ว่าพอตัวเองเป็นผู้โชคดีแล้วก็จะคิดถึงแต่ตัวเอง
เอาความสุขเข้าหาตัวเอง ทำในสิ่งที่ ไม่ถูกนะฮะ
ยังไงแล้วถ้าท่านที่ชอบที่จะเสี่ยงโชคนะครับ
ก็อย่าทำให้ครอบครัวตัวเองต้องเดือดร้อนนะครับ
การที่ซื้อลอตเตอรี่ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องซื้อทีหนึ่ง เป็นพันเป็นหมื่นนะฮะ
แม่ผมเป็นคนชอบชอบเสี่ยงโชคครับแม่ก็จะชอบเก็บลอตเตอรี่ไว้
แต่ผมก็จะบอกแม่ตลอดว่าแม่แม่ไม่ต้องเก็บไว้หรอก
ถ้าวันไหนมันจะเป็นของเราครับ มันก็เป็นของเราเอง
กับฉลากที่ถูกวันนั้นก็เป็นฉลากที่เหลือ
เหลือแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
การถูกรางวัลที่หนึ่งของครอบครัวฟักขาว
กลายเป็นบทเรียนของการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ให้กับผู้คนได้ในหลายครอบครัว
และหากจะมองเรื่องลี้ลับก็ช่วยส่งเสริมความเชื่อของไทย
เรื่องทุกขลาบได้เป็นอย่างดี
แต่หากจะมองอย่างเป็นสัจธรรมในความเชื่อทางพระพุทธศาสนา
การเกิดแก่เจ็บตายคือสิ่งที่เกิดขึ้น
ควบคู่กันบนโลกใบนี้ รวมไปถึงเรื่องความสุข
ต่อให้มีเงินทองมากมายก็ไม่สามารถซื้อได้
เท่ากับการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาของคนในครอบครัว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน